วันนี้ตำรวจคุมตัวเยาวชนชายวัย สิบเจ็ด ปี สาม คนที่ก่อเหตุยิงเด็กนักเรียนอาชีวะคู่อริเสียชีวิตหนึ่งศพบริเวณแยกไฟแดงพุทธมณฑลสายสอง
ไปให้สารเด็กและเยาวชนสารเด็กเยาวชนและครอบครัวกลางพิจารณาแล้วนะครับ
หลังจากสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วขณะที่ครอบครัวของผู้ต้องหาถึงกับสุด
เมื่อรู้ว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้งสามคนถูกแจ้งสามข้อหานัก
หนึ่งในนั้นก็คือเจตนาฆ่าผู้อื่น เจาะประเด็นจากรายงานครับ
พ่อของหนึ่งในผู้ต้องหาร่วมกันยิงนักเรียนอาชีวะคู่อริเสียชีวิต
บริเวณแยกไฟแดงถนนพุทธมนตรสายสอง
ก่อนตัดเข้าถนนเพชรเกษมเมื่อช่วงเย็นวานนี้
ถึงกับซุดนั่งลงกับพื้นร้องไห้ฟูมฟายทันที
เมื่อทราบว่าตำรวจแจ้งสามข้อหานักกับลูกชาย
โดยเชื่อว่าลูกชายไม่มีเจตนาที่จะฆ่าคนตายตามที่ถูกตั้งข้อกล่าวหา
และที่ทำลงไปเพราะเป็นการป้องกันตัว
ไปเรียนกลับบ้านอยู่บนรถเมย์ อยู่บนรถเมย์ แล้วมาเจอ เขามาจากไหนเขายังไม่ เขาเขาเขา เขายังไม่เปิดเรียนเลยเขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อน ภายหลังจากสหวิชาชีพร่วมกันสอบปากคำสามผู้ต้องหาแล้ว

ส่งสารเยาวชนและครอบครัวกลางทันที
ซึ่งจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมด
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

เมืองต้นตำรวจแจ้งสามข้อหา
คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย
และพกพาอาวุธปืนไปในเมือง
ที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และไม่มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากเป็นเยาวชนกลัวจะไม่ปลอดภัย
ขณะที่แม่มือยิงเปิดเผยว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวผู้สูญเสีย
และขอให้เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เหมือนกัน
โดยก่อนหน้านี้ลูกชายเคยถูกอริต่างสถาบันยิง
ได้รับบาดเจ็บจึงให้ลูกออกจากโรงเรียน
แต่ต่อมาลูกยืนยันว่าขอกลับไปเรียนเหมือนเดิม
โดยสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนจนมาก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
โดยก่อนเกิดเหตุยังได้พูดคุยกันว่ากลับบ้านถึงไหนแล้ว

โทรตลอดเพราะว่าช่วงถ้าโรงเรียนลูกใกล้จะเลิกประมาณสองโมง
นี่แม่จะเช็คตลอดว่าถึงไหนแล้วอยู่จุดไหนจุดไหนอะไรอย่างนี้

บอกว่าหนูอยู่บนรถแล้วแม่หนูใกล้จะถึงแล้วอีกแค่ไม่เท่าไหร่หรอกแม่
สักพักนึงเขาก็โทรไปบอกว่าหนูโดนจับปืน

ก็ตอนไปรับน้องที่โรงเรียนก็คือแบบขี่รถกลับไม่ได้แล้วคือสั่นไปหมด
ก็นั่งอยู่พักหนึ่งก็ตั้งสติได้ก็เอาลูกสาวกลับบ้าน
แล้วก็จะบอกพ่อว่าพ่อลูกเราโดนจับปืน
ก็ไม่รู้ว่าได้ยินเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แม่ก็ไม่
พ่อว่างั้นก็ไปหาลูกเพราะว่าเขาโทรไปบอกว่า
แม่มาช่วยหนูหน่อยเราก็รู้สึกผิดนะ
ลูกเราไปทำเขาเขารู้สึกผิด
คือว่าไม่น่าไม่น่าจะเกิดแบบนี้
คือนะถ้าใจเย็นกว่านี้ก็คงไม่นั่นเหตุก็คงไม่เกิด
หรือว่าถ้าทางนู้นไม่ทางนู้นไม่นั่นมาเหตุก็คงไม่เกิด
ส่วนในวันนี้ญาติของนายพลวัตรผู้เสียชีวิต
เดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลศิริราช

โดยเฉพาะยายของนายพลวัฒน์ที่ยังทำใจไม่ได้
เสียใจร้องไห้ตลอดเวลาถึงกับเป็นลม

และไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดต่อสื่อมวลชน
ซึ่งทางครอบครัวจะนำศพนายพลวัฒน์
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดซองพรู
อำเภอบางกลวยจังหวัดนนทบุรี
ก่อนที่จะปรึกษากันเรื่องกำหนดการชาปนกิจต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน